มีเทศกาลการเล่นเซิร์ฟบอร์ดค่ะ
แต่ว่าพิเศษตรงที่เขาให้นักเซิร์ฟบอร์ด
สามารถมาโต้คลื่นกับสุนัขที่รู้ใจค่ะ

เซิร์ฟบอร์ดนะคะเขาก็มารวมตัวกันเพื่อเล่นกีฬาโต้คลื่นที่รัก
พร้อมกับนำเจ้าตูบคู่ใจเนี่ยแหละค่ะมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดด้วยกันค่ะ
หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเทศกาลโต้คลื่นระหว่างคนกับสุนัข
ก็เล่าให้ฟังว่านี่เป็นรายการโต้คลื่นรายการเดียวในโลก
ที่จะสามารถโต้คลื่นกับสัตว์เลี้ยงคู่ใจได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ

เรื่องผลการแข่งขันไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะ
นำสู่นักคู่ แสนรู้คู่ใจที่ชื่อว่าเจ้าเควิน

ตอนแรกก็กลัวว่าเจ้าเควินจะกระโดดออกจากบ่อ
แต่สุดท้ายแล้วก็ให้ความร่วมมือดีมากๆ
บอกว่าปีหน้าจะกลับเข้ามาร่วมแข่งขันอีกค่ะ

ทรงตัวดีไม่แพ้เจ้าของเลยนะคะ